วันนี้มาดูเรื่องของเป็นเหตุสืบเนื่อง
จากการก่อเหตุไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
มีการก่อเหตุถึง สิบเจ็ด จุดด้วยกันนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลานะคะ
หนึ่งในจุดเกิดเหตุที่สำคัญก็คือที่
โรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ซึ่งคนร้ายได้ก่อเหตุใช้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นฐาน
เพื่อที่จะทำร้ายหรือว่ายิงถล่มใส่ฐานทหารเจ้าหน้าที่
ที่ป้องกันรักษาความปลอดภัยอยู่ในบริเวณนั้น
ใช่ครับล่าสุดนะครับทหารพรานมีการสนที่กำลังกันกับหลายหน่วยงานนะครับ
มีการบุกไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยเป็นบ้านเป้าหมาย

กลุ่มคนร้ายที่รวมตัวกันไปยึดโรงพยาบาลเจาะไอมร้อง

ล่าสุดมีการสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนครับ
พันเอกรุ่งโรธอนันตโทผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สี่สิบ

เปิดแผนยุทธการติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุ
บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
เพื่อใช้เป็นที่มั่นในการใช้วุฒิสงครามนะครับ
โจมตีฐานปฏิบัติการทหารพรานที่สี่แปด
ซึ่งตั้งอยู่ข้างโรงพยาบาลเจาะไอมร้อง
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาครับ
โดยนำทหารพรานสี่ชุดปฏิบัติการใช้กฎอายการศึกเข้าปิดล้อม

ซึ่งเป็นบ้านพักต้องสงสัยในพื้นที่บ้านมือแจง
ซึ่งเป็นหมู่บ้านย่อยของบ้านบ่องอครับ
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลบ่องออำเภอระแงะ
เขตรอยต่อระหว่างอำเภอเจาะไอมร้องกับอำเภอระแงะ
ซึ่งสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน

สอบสวนขยายผลพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยง
กับเหตุการณ์บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอมร้อง
เจ้าหน้าที่จึงได้คุมตัวไปสอบสวนขยายผลต่อ
ที่ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
ส่วนนายมหามซอบือรีกรือสะนะครับ
อีกหนึ่งคนที่แฝงตัวมากบดันในหมู่บ้านบือแจง
ไว้ตัวได้หลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะครับ
ขณะที่ล่าสุดตอนนี้ทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ สี่ห้า

ส่วนที่กำลังเปิดแผนยุทธการโอบล้อมเทือกเขาตะเวครับ
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อสามอำเภอประกอบไปด้วย
อำเภอเจาะไอมร้องระแงะแล้วก็จะแนะนะครับ
ติดตามไล่ล่ากองกำลังติดอาวุธที่บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอมร้อง
ซึ่งคาดว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่บนเทือกเขาดังกล่าวครับ